เลือกเรื่องในโลกโซเชียลที่ดังมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ
ตอนนี้คนในโซเชียลแห่ติดแฮชแท็ก
เรื่องราวต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อน
บังซาเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลที่อาสากู้ภัยร่วมกับตันยู
เหนือ สิบห้า และทีนี้เขาก็ป่วยโควิด สิบเก้า
มีอาการคือสีเขียวนะครับ
ก็เลยรับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำที่เมืองทองธานี
ทีนี้ครับพอบังซาเข้าไปอยู่ในนั้น
บังซาพบเห็นอะไรมากมาย
ที่อยากจะสะท้อนออกมาถึงเรื่องของการบริหารจัดการ
เรื่องของระบบต่างที่มันมีปัญหา

แล้วเขาก็มีหัวใจเป็นอาสากู้ภัยเป็นอาสาสมัคร
เขาเลยไปช่วยดูแลผู้ป่วยในพื้นที่
เท่าที่เขาจะมีกำลังวางชา
แล้วก็ไปรวบรวมคนมาช่วยกันในการดูแลผู้ป่วย
ช่วยลดทอนกำลังของบุคลากรทางการแพทย์ของคุณหมอ
และบังซาไปเจออะไรบ้างรู้ไหมคุณ
บังซาพอเจออะไรบังซาก็จะไลฟ์ก็จะโพสต์ออกมา

บังซาบอกว่าคนตายที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำเนี่ย

บังซาช่วยเข็นแล้วก็ไลฟ์บอกว่าตอนนี้มีคนตายออกไปแล้วครับ
ศพสู่สวงสวรรค์ครับแค่วันเดียวนะครับ
ส่วนวันอื่นก็มีประมาณนี้แหละครับ
คนรอวันตายอยู่แบบนี้นะครับ
แล้วนี่คือเรื่องจริงที่ เกิดขึ้นในโรงพยาบาลสนามบุษราคำ ต่อ วงแขนครับ
อกจากนี้บังซายังไปช่วยผู้สูงอายุ ที่รถเข็นไม่พอด้วย
บังซาสะท้อนออกมาโอ้โหคุณคิดดูสิ
เข็นหรือว่าวิวแชร์มีสิบห้าคัน
และถ้ามีคนที่มารักษาตัวอยู่ที่นี่ สามพัน กว่าคน

คนหนุ่มอย่างผมเนี่ยยังหายใจไม่ออกเลยผมยังแทบคลานเลย
และผู้สูงอายุที่เขาต้องเนี่ย
เดินไปเข้าห้องน้ำบ้างล่ะไปทำอะไรบ้างล่ะ
อย่างคุณยายท่านนี้ นะฮะยังไงล่ะ

ถ้าไม่มีรถเข็นไม่มีวิวแชร์ทำยังไง

เรื่องของอุปกรณ์เรื่องของทางการแพทย์
เรื่องของสายออกซิเจนเรื่องของน้ำเกลือ

พวกผมที่เป็นอาสาก็ต้องคอยช่วย

ขี้เช็ดเยี่ยวกันเอง

และบังซาบอกว่าอยากฝากถึงใครบางคน
ให้เข้ามาดูหน่อยว่าปัญหามันมีอยู่จริง
ฟังเสียงของบังซาแล้วกันนะครับ

คุณพี่มีสิทธิ์จัดการไม่ใช่ว่าสั่งให้เป็นอย่างนั้น
ชี้นกให้เป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
เราต้องมาแก้ไขสถานการณ์ในตอนนี้แล้วว่ามันวิกฤตจริงๆ

หรือคนเกี่ยวข้องสาธารณสุขสปชหรืออะไรก็ได้
มาจอดนะบอกว่าปอผู้ป่วยโควิดมาส่ง

แล้วมานอนกับผมในเนี้ยสองวัน มานอนกับผมในนี้สองวันนะ

คนป่วยเป็นยังไงบ้างอะไรกันบ้าง
จะทำโรงพยาบาลสนามศึกษาให้ดี

พวกมีเงินที่รักษาในโรงพยาบาลชั้นหรูๆไม่รู้หรอก
บางคนอย่างผมสิสามสิบบาทยังไม่มีสิทธิ์เลย
ผมก็กลัวตายเพราะผมมีครอบครัว
ฝากให้คิดนะครับ ฝากความคิดถึงถึงรัฐมนตรี
อย่าโทษแก่กระทรวงศึกษาธิการตอนนี้งบตรงไหนเอามาลงตรงนี้ก่อน
เชื่อผมขอบคุณครับและทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้าน
อย่าเพิ่งมัวทะเลาะกันมาช่วยพวกผมก่อนครับ โอ้โหเนี่ยคือบังซาเนี่ยก็โพสต์ไปจริงๆสะท้อนเรื่องจริงแล้วคนที่ฟังอยู่บอกว่าโอ้ที่บังซาพูดมันถ้าจะจริงหมดทุกอย่างเลยนะบังซาเคยบอกแบบนี้ผมก็เป็นคนป่วยคนหนึ่งแต่ผมทำไมต้องมาทำแบบค่ะ
นี้ที่ผมต้องทำแบบนี้เพราะมันปล่อยไม่ได้ปล่อยไว้มันเละชีวิตคนเนี่ยไม่ใช่ผักปลานะครับคนแก่นอนกับพื้นตกเตียงบ้างลื่นบ้างแล้วก็บังซาเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ทีมข่าวของเราถามว่าระบบข้างในมันจะพังไหมบังซา
ระบบของโรงพยาบาลสนามบุษราคำจะพังไหม

เป็นไปได้นะฮะเพราะเราไม่รับความจริงกัน

หลังจากที่บังซาได้มีการไลฟ์ได้มีการโพสต์อะไรต่าง
สะท้อนเรื่องราวที่เกิดจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำ

บังซา ถูกเจ้าหน้าที่บอกให้เก็บของออกจากโรงพยาบาลสนาม
เหมือนถูกเชิญให้ออกจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำแห่งนี้
ด้วยเหตุผลที่บังซาก็บอกว่ายังงงเหมือนกัน
เหตุผลของเจ้าหน้าที่บอกว่ารักษาหายแล้ว
กลับบ้านไปกักตัวดูอาการด้วยตนเองได้นะครับ
เพราะว่าจะต้องแบ่งเตียงให้กับผู้ป่วยรายอื่น
กำลังรอเตียงรักษาจำนวนมาก
ทีนี้บังซาบอกว่าผมอยู่ที่นี่มาสิบสองวัน
แต่เขาให้ผมออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ทีนี้ทำไมเขาไม่ตรวจหาเชื้อผมก่อนแล้วค่อยปล่อยตัวผมออกมา
ผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าผมหายจริง
ถ้าผมหายไม่จริงล่ะมันจะเอาเชื้อไปติดคนอื่นคนอื่นอีกเพิ่มหรือไม่
หรือที่ผมไลฟ์นั้น มันถือเป็นการประจานพวกคุณหรือเปล่า
นี่ฮะบังซามีคำถามแบบนี้
แล้วก็เมื่อวานนะคุณมีภาพนะของคนที่ป่วยและเป็นอาสาอยู่ในนั้น
เดินกอดคอบังซาเพื่อจะส่งบังซากลับ
คือทีมแพทย์เขาเชิญให้กลับมา
กอดกันบังซาต้องออกจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำเหมือนถูกเชิญเลย
ทีนี้เรื่องราวของบังซานะพอทั้งหมดทั้งมวลมันออกมาเป็นแบบนี้
คนที่ติดตามในโลกโซเชียลแห่ติดเซฟบังซาหรือว่าเซฟเหนือหนึ่ง
ทั้งวันเลยเมื่อวานคุณนะครับ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเรานะโทรไปพูดคุยกับบังซานะครับ
บังซาบอกว่างงมากทำไมจู่ถึงถูกสั่งให้ออกจากโรงพยาบาลนะครับ
หรือว่าสิ่งที่ผมพูดไปกระทบกับผู้มีอำนาจหรือเปล่า
ก็เลยเชิญให้ผมออกจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำแห่งนี้
แต่ยังไงก็ตามก็ยืนยันว่ามีการเสียชีวิตที่บุษราคำทุกวันจริง
แต่ละวันตัวเลขออกมานะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คนต่อวันเลยนะฮะ
ตอนนี้ระบบการรักษาผู้ป่วยพังเละเทะไปหมดแล้ว
เพราะไม่มีเจ้าหน้าที่มาจัดการหรือแก้ไขปัญหาเลย
ผมไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่นะผมเข้าใจบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ที่นี่
ทำงานหนักเหนื่อยแบบแสนตัวแทบขาดอะเขาบอกเออนะฮะ
มีรถของกู้ภัยนำคนป่วยมาส่งทุกวัน
แต่สุดท้ายก็ต้องนำกลับเพราะบุษราคำไม่รับรักษา

เนื่องจากบุษราคำจะรับผู้ป่วยเฉพาะเคสสีเขียวเท่านั้น
ส่วนสีเหลืองและสีแดงถูกปฏิเสธการรักษาทุกกรณีคุณ

เรื่องนี้นะครับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
หัวหน้าอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
พอรับทราบเรื่องราวของที่พี่บังซาเนี่ย
เขาเผยแพร่ออกไปว่าโรงพยาบาลสนามบุษราคำเนี่ย

พี่ไทยเอกพันธ์นำรถเข็นวิวแชร์และสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น
แล้วก็กระดาษชำระผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับผู้ใหญ่
ไปมอบให้กับที่โรงพยาบาลบุษราคำพอดี
พอดิบพอดีกับตอนที่บังซาถูกเชิญให้ออกจากโรงพยาบาล
เพราะว่าภาพที่บังซาเนี่ยได้ไลฟ์สดออกมาเนี่ยนะคะ
ทำให้เห็นว่าที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำเนี่ยขาดอะไรบ้าง
นี่แหละค่ะพี่ไทยก็เลยเอามาให้ทันทีเลย

บังซาที่ต้องออกจากโรงพยาบาลสนามบุษราคำพอดี
พี่ไทยเขารู้จักกันอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นอาสากู้ภัยเหมือนกันอยู่แล้ว

กอดคอให้กำลังใจบังซานะคะก็
บังซาบอกว่าก็ปราบปลื้มใจเป็นอย่างมากนะคะ
รวมถึงยังคงให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ
สำหรับเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในบุษราคำนะคะ

โรงพยาบาลตอนนี้มีผู้ป่วยสูงอายุเยอะค่ะ
แต่วิวแชร์ย้ำว่าไม่เพียงพอ
ทำให้ต้องแบ่งวิวแชร์ในอัตราส่วนแบบนี้นะคะ

คุณผู้ชมให้ทายเล่นในใจหนึ่งวินาทีนะคะ ครับ
วิวแชร์หนึ่งคันต่อสองร้อยคน
โอ้โหต้องสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันใช้แบบนี้เหรอฮะ
หากผู้มีจิตศรัทธาต้องการบริจาควิวแชร์
ของใช้ที่จำเป็นเหมือนที่พี่ไทยเขาเอาไปให้

จากโรงพยาบาลยังคงมีความต้องการสูง

กระดาษชำระผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่

นี่ฮะสิ่งที่บังซาสะท้อนออกมาพูดออกมา
ผมว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเข้าไปดูหน่อยนะ
ว่าปัญหาที่แท้จริงมันเป็นอย่างที่บังซาสะท้อนหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าคนบอกว่าที่บังซาพูดเนี่ย

เขาเคยโพสต์อะไรทิ้งไว้ต่างนานาด้วยนะครับ

เดี๋ยวจะมีการย้ายพื้นที่นะคุณนะ
คือตุลาคมที่เซ็นสัญญากับบุษราคำที่เมืองทองเนี่ย

ก็ต้องย้ายไปที่ตรงสุวรรณภูมินะฮะ
ก็ต้องมีระบบบริหารจัดการใหม่อีกนะครับ